คุณผู้ชมคะพาไปดูศึกร้านนวดแผนไทยที่จังหวัดนครปฐม
ร้านนวดหนึ่งเอาก้อนอิดไปปลาใส่อีกร้านนวดหนึ่ง
เพราะโกรธที่ผู้จัดการร้านนวดเดิมไปเปิดร้านใหม่อยู่ใกล้
แล้วก็เอาพนักงานของร้านเดิมจะให้ย้ายไปอยู่ร้านใหม่ด้วย
ก็เลยไม่พอใจเกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
ปลาเข้าไปแบบนี้นี่
หน้าร้านนวดแผนไทยแล้วปลาใส่กระจกหน้าร้านแล้วก็วิ่งหนี
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีหนึ่งสี่สิบเก้านาทียี่สิบสี่ตุลาคมค่ะ
หลังเกิดเหตุเจ้าของร้าน แจ้งตำรวจสพเมืองนครปฐมให้มาตรวจสอบ
แล้วก็ตรวจสอบตั้งแต่หลังเกิดเหตุทันทีแล้วก็ตรวจสอบอีกทีตอนเช้าด้วยนะคะ
กระจกร้านนี่สภาพแบบนี้ แตกแหละค่ะทะลุโพละเข้าไปขนาดนั้น
ทีมข่าวเลยคุยกับเจ้าของร้านนวดแผนไทยหน่อยนะคะ
นายกริตชาอายุสามสิบห้าและนางสาวกัญญพัฒน์อายุสี่สิบเป็นผู้จัดการร้าน
ตัวนายกริตชาเจ้าของร้านบอกว่าหลังเกิดเหตุผู้จัดการร้านโทรหา
บอกว่าเนี่ยมันเกิดเหตุแบบนี้ ก็เลยรีบแจ้งตำรวจที่สพเมืองนครปฐม
ตำรวจจับผู้ก่อเหตุได้เป็นผู้ชายสองคน
ซึ่งเป็นลูกน้องร้านนวดแผนไทยที่นางสาวกัญญพัฒน์เคยเป็นผู้จัดการ
ทีนี้พอสอบปากคำตัวผู้ก่อเหตุบอกว่า
โมโหแทนลูกพี่โมโหแทนร้านนวดแผนไทยร้านเดิมที่เป็นคู่แข่งกัน

เหตุนี้เกิดมาจากว่าลูกน้องร้านนู้นจะย้ายมาอยู่ร้านนี้อันนี้เรื่องนี้มันเป็นยังไงครับ ไอ้เรื่องนี้คือผมไม่ทราบนะว่าลูกน้องร้านนู้นจะย้ายมาอยู่ร้านนี้แต่คือ คือผมก็บอกว่า ถ้าทางร้านเราเนี่ยไม่ได้สนับสนุนรับหมอร้านนั้น มาทำงานที่นี่ ตัวนางสาวกัญญาพัฒน์ที่เป็นผู้จัดการร้านนวดแผนไทยที่ถูกปากระจกจนกระจกแตกเนี่ยนะคะ
บอกว่าสงสัยประเด็นหลักมาจากเธอนี่แหละ
ลาออกจากร้านนวดร้านเดิมแล้วมาลงทุนกับสามีเปิดร้านนวดร้านใหม่
ก็น่าจะเป็นชนวนเหตุของความไม่พอใจของเจ้าของร้านเดิม

มีพนักงานร้านเดิมขอย้ายตามมาทำงานกับเธอด้วยไง
มันก็เลยโอ้โหนอกจากจะมาเปิดร้านไก่กัน
ยังจะเอาพนักงานร้านเดิมมาอีกประมาณแบบนี้
เลยบอกว่าสงสัยอันนี้เป็นประเด็นที่ทำให้เกิดเรื่อง
เมื่อยี่สิบแปดกันยายนมีผู้ชายสี่คนผู้หญิงหนึ่งคนมาที่ร้าน
ก็เชื่อว่ามีคนเป็นตำรวจด้วยนะคะ
แล้วมีเจ้าของร้านนวดเดิมที่เคยทำงานอยู่มาด้วย
พูดจาข่มขู่มาขอเบอร์โทรเจ้าของร้านแล้วก็มาด่า
ขู่ทุกอย่างคือพยายามจะทำให้ร้านเธออยู่ไม่ได้
แล้วให้ปิดร้านไปไม่ต้องมาเป็นคู่แข่งกัน

เราไปคุยกับคุณแซคเจ้าของร้านนวดที่โดนกล่าวหานะคะ
คุณแซคนี่คือนามสมมุตินะแม้ชื่อเหมือนนักข่าวเรา ใช่

แซคนามสมมุติเจ้าของร้านนวดที่ถูกกล่าวหาว่า

เขาบอกว่าก็ยอมรับว่าไปที่ร้านที่เกิดเรื่องจริง
แต่ที่ไปเพราะไม่พอใจ ก็ขับรถไป
แล้วก็ยอมรับว่ามีคนที่ไปเป็นตำรวจด้วยจริง
แต่เป็นน้องชาย ก็กลัวว่าไปแล้วจะเกิดปัญหาเลยตามน้องชายมา
ส่วนคนก่อเหตุเคยทำงานที่ร้านแต่ลาออกไปแล้ว
ดังนั้นไอ้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไอ้ภาพที่แบบ
มีผู้หญิงผู้ชายไปถี่ร้านแล้วก็ไปคุยไปอะไรอย่างนี้
ยอมรับว่าไปจริงไปกับน้องชายที่เป็นตำรวจแต่ไอ้ที่ไปปาอิฐเนี่ยไปปาแบบทำให้กระจกร้าน
ลูกน้องที่ไปปลาลาออกไปแล้วไม่เกี่ยวกันดังนั้นก็เลยต้องแยกเป็นสองเรื่อง
เดี๋ยวลองฟังเสียงเจ้าของร้านนวดที่ถูกกล่าวหานะคะ
ตอนนี้คือแบบทางร้านก็อยากจะแบบว่า ต่างคนต่างอยู่

ตอนนี้ไม่ต้องคุยก็ได้ครับ ไม่ต้องมายุ่งกันเลยเพราะผมไม่ยุ่งอยู่แล้ว

นี่ก็จบไปแล้วแล้วก็ผมจะบอกว่าเขาเป็นพนักงานเก่าผมเนี่ย
ผมเปิดร้านมาสิบปีกับสิบปีเนี่ย
ลูกน้องผมเนี่ยไปเปิดร้านข้างแถวนี้เยอะแยะผมไม่เคยมีปัญหากับใครเลยถามได้หมดเลยครับ
ถ้าประเด็นมันอยู่ที่ว่าเขาเข้ามาที่ร้านผมทำไมวันนั้นแหละมันถึงมีประเด็น ก็ไม่มีประเด็นเลย สุดท้ายตำรวจสภ.เมืองนครปฐม
ก็จับผู้ก่อเหตุได้ทั้งสองคนน่ะนะคะ ก็หวังว่าจะจบลงด้วยดีต่างฝ่ายต่างก็ทำมาหากินกันไปก็แล้วกันเนอะอย่ามี เรื่องขัดแย้งกันอีกเลยนะคะ ค่ะ